เริ่มจากจตุคามรามเทวาโอ้โหลามปามไปถึงขั้น
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มาเข้าร่างเขาเป็นร่างทรงเนี่ย
โอ้โหโดนด่ายับต้องใช้คำนี้จริง
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านายอัจฉริยะนะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาบอกว่าตามเพจเขาได้เลยเขาจะตามเรื่องนี้ให้ต่อเนื่อง
ดำเนินคดีเรื่องของหลอกลวงเรื่องของความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วเขาก็ไปตรวจสอบหมดเลยนะไปดูแบบบริษัทของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นร่างทรงเนี่ย
ทำอะไรรายได้เป็นยังไงมีภาพในอดีตไปนั่งกินอาหารทะเลดื่มวงดื่มวาย
ไหนบอกถือศีลจนองค์เทพมาประทับร่างไงครับเนี่ยโดนแฉหมดแล้ว
มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะร่างทรงคนนี้นางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะนะคะ
จริงจริงแล้วเขาเป็นนักธุรกิจสาวนะคะทีนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขาบอกว่าเขาตรวจสอบแล้ว
ไปดูในสื่อโซเชียลของแสงสุริยเทพคนนี้ค่ะเขาโพสต์ภาพไปกินอาหารทะเล
ไปดื่มวายก็เซลฟี่อะไรเป็นปกติอะ ไม่เห็นบอกว่าถือศีลกินเจ ปฏิบัติธรรมอืม
จนแบบโอ้โหองค์เทพมาประทับร่างมาเข้าทรงเนี่ยไม่เห็นแบบเหม็นสาบมนุษย์
เหมือนที่เคยบอกเลยไงแล้วไปตรวจสอบบริษัทเขาด้วยนะคะ
นางสาวแสงสุริยเทพคนนี้เป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งทำธุรกิจมา สิบเอ็ด ปีแล้วคุณผู้ชม
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาททำธุรกิจประมูลงานด้านสัญญาณไฟจราจร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีรายได้รวมประมาณ สิบหก ล้านบาท รายจ่ายรวม สิบห้า ล้านบาทกำไรล้านเดียวอะค่ะ ครับ
คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าไม่เห็นเหมือนที่พูดเลยว่ามีองค์ประทับแล้วเนี่ยมีรายได้เป็นร้อยล้าน
เก็บข้อมูลไปเรื่อยแล้วมาถึงจุดหนึ่งก็ถ้าหลักฐานเพียงพอ
เราก็จะเริ่มดำเนินคดีเขาคือตอนนี้เนี่ยที่เรามองเนี่ยคือ
ลักษณะของเขาคือการโฆษณาหลอกลวงประชาชนนะ
แต่ขณะนี้เรากำลังจับตามองอยู่ว่าเขาได้มีพฤติการในการหลอกลวงอะไรบ้าง

ก็จริงก็คือตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่เขาพูดจริงคือ

แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาโปรโมทตัวเขาเอง
แต่เขาหวังผลคืออนาคตซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจับตามองเขาอยู่แล้ว
นะเพราะแต่ละครั้งที่ที่เขาลงมาเนี่ยเวลาเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยจะไม่เหมือนเดิม
จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะหลุดหลายครั้ง
ซึ่งเราได้มีการท้าพิสูจน์ไปแล้วว่าถ้าหากเขาแน่จริง
เรายินดีนะที่จะพิสูจน์กับเขาตัวต่อตัวเลยและถ้าหากไม่เป็นจริงนะ
ว่าเขาเป็นร่างทรงจริงใช่ไหมเราก็ยินดีที่จะบริจาคกันให้เขาด้วย
แล้วก็แถมจะเป็นลูกศิษย์เขาด้วย ทำไมเขาไม่กล้ารับคำท้าเรา
มันไม่น่าเป็นความจริงเพราะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย
คืออยู่เทพก็มาลงลงปั๊บเดี๋ยวก็ไปลงปั๊บเดี๋ยวก็ไปอย่างนี้
มันไม่มีเทพที่ไหนมาหรอกและอย่างสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเหม็นมนุษย
หรืออะไรต่างเนี่ยมันไม่ใช่อะคือถ้าเห็นมนุษย์แล้ว
ถามว่าเทพที่ไหนจะมาลงมนุษย์ที่นะมีลูกมีสามีมาแล้ว

ถ้าเขาแน่จริงเนี่ยผมใช้ทูบดอกเดียวกับเข็มเล่มเดียวพอ
ผมก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาจริงไม่จริง

ถ้าผมเอาเข็มทิ้มนะเลือดไม่ออกนะ ผมผมยอมรับเลย
หรือมาทูบดอกเดียวเนี่ยแหละจี้ไปแล้วถ้าเขาไม่โอ๊ยเนี่ย
หรือไม่ร้องเนี่ยนะผมเชื่อว่าเขาเป็นเขาเป็นร่างทรงจริง
คุณอัจฉริยะบอกว่ามีคนให้ข้อมูลเขาด้วยนะ
เขาก็เลยออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของร่างทรงคนนี้นะครับ
บอกว่าผู้ที่ให้ข้อมูลเป็นอดีตแฟนของร่างทรงไฮเทคคนนี้
ให้ข้อมูลมาว่าเป็นคลิปการเสียงสนทนาคลิปเสียงสนทนาด้วยนะ
ที่เขาได้พูดคุยกันนะครับเล่าถึงช่วงที่ยังคบหากัน
บอกว่าเขามักจะชวนนางสาวแสงสุริยเทพไปทำบุญตามวัด
ไปถือศิลป์กินเจแต่มักถูกปฏิเสธ
เคยชวนไปทำบุญลงศพก็ถูกปฏิเสธอดีตแฟนของร่างทรงคนนี้
บอกว่าเธอให้เหตุผลว่าเธอมีองค์เทพเทวดาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องทำบุญทำทานรูปแบบนี้เนื่องจากการชักชวนคนไปทำบุญ
ก็ทำให้องค์เทพกับตัวเธอได้บุญอยู่แล้วแต่จากพฤติกรรมทั้งหมด
วิเคราะห์ได้ว่านางสาวสุริยเทพแสงสุริยเทพ
กับนายอัจฉริยะนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ตัวผมเองไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเขามี เรื่องพวกนี้ครับ คิดว่าที่เขาทำ
เพื่อแบบว่าเหมือนสร้างตัวตนมาอีกตัวตนหนึ่งเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนป่วย มากกว่า ที่ทำแบบนี้
คือน้อยน้อยน้อยน้อยมาก
เหมือนไปไหว้พระธาตุซึ่งมันก็ไม่ใช่วัดอะ

เห็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเคยแบบว่าไปบริจาคโลงศพกันเนี่ย
เขาเป็นเทวดา ไม่ ไม่เข้าสถานที่พวกนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ

คนที่เราเห็นเขาตามสื่อโทรทัศน์อะที่เขาทำหน้าปากเหยเก

เป็นเรื่อง ตลกมากกว่า ว่าเออ คนเรา ทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
แล้วคือผมอาจจะมีคำถามเสมอว่าทำไปทำไม
เขาเป็นไปเองอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ
แล้วก็ ก็ ใช้ชีวิตก็เหมือนแทบจะเหมือนคนปกตินะครับ อืม ใช่ครับ มีมี มี ร้านครอบครัว
แหละครับคือจริงๆผมว่าเขาคือคนที่ป่วยมากกว่าอย่างที่บอก
นี่คือผู้ชายที่บอกว่าเป็นอดีตแฟนของร่างทรงไฮเทคให้ข้อมูล
เราให้ท่านผู้ชมดูเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาโฆษณาชวนเชื่อให้หลงงมงายอะไรตามนะครับ
เราตรวจสอบพฤติกรรมตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่เป็นข่าวใหม่นะคุณเดี๋ยวมาสอน

ทีมข่าวเราไปดูถึงสำนักทรงแถวนนทบุรีด้วยซ้ำนะครับ
คือผู้หญิงคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงขององค์เทพต่างเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า
ใครจะล้อเลียนใครจะว่าใครอะไรว่าไปสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏ
แต่วันนี้นายอัจฉริยะบอกว่าจะฟ้องร้องทางคดีความเลยเพราะว่าถือว่าคุณเนี่ยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วย

ไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดแจ้งความวันไหนก็ต้องไปแก้ตัวกันเองนะครับ
แต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวคนนี้เป็นสาวร่างทรงอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ
มีการอัญเชิญล่าสุดเนี่ย มีการแอบอ้างไปถึงเสด็จพ่อรอห้าเลยนะ

ปี รอบเว้นวรรค การปฏิบัติเพราะบรรลุแล้วท่านให้ใช้ชีวิตปกติ
อันนั้นคือการหยุดเบรกพักขอทำงานนะคะใช้ชีวิตปกติเทพไม่ลงนะคะ
ในช่วงนั้นแหละที่ท่านมานะครับอยู่ดีๆก็ประทับ
ตอนนี้อยู่ไปอยู่มานะคะ สาวๆเข้ามาติดดิฉันเยอะมากโอ้โหมากันหลั่งไหล
ผู้หญิงเห็นเราปลื้มชอบจับเราไปจูบ เราก็เริ่มสงสัยกับชีวิตแล้วค่ะ
ว่าดิฉันจะเป็นทอมหรืออย่างไร หรือดิฉันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ทำไมมีแต่ผู้หญิงมาติดพันฉันเยอะเหลือเกิน ในเรื่องของสายยานมหาราชเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าท่านไปดลจิตดลใจให้ผู้หญิงเนี่ยมาชอบเราได้อย่างไร
โอ้โห แต่ละคนมาองค์พ่อขาเข้ามานะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านแฝง
เราตรวจสอบพฤติกรรมล่าสุดมาให้ เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้หลอกลวงใคร
ไม่ได้ไปเรียกเงินเรียกทองจากใคร
เพราะฉะนั้นใครยังไปอยู่ที่สำนักแห่งนี้ของเขา

โอ้โหแต่ฟังแล้ว สายหัว เราก็หันมามองหน้ากันโอ้โห ขนาดนี้นะคะ